คุณผู้ชมครับความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
จะถูกจับตามองจากประชาคมโลกอย่างแน่นอนในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ
เพราะว่าจะเป็นวันที่ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
และประธานาธิบดีเกาหลีใต้จะได้พบปะเจรจาร่วมกันนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการพบปะกันครั้งประวัติศาสตร์
ขณะเดียวกันที่บริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศ
ก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเช่นกันก่อนการพบกันของสองผู้นำ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
สำหรับหลายคนเพลงเคป๊อปจากนักร้องชาวเกาหลีใต้คือความบันเทิง
แต่สำหรับที่นี่มันคืออาวุธทางวัฒนธรรม
แนวชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
เพลงเคป๊อปถูกเปิดสลับกับคำโฆษณาผ่านลำโพงขนาดยักษ์หลายลูก
หวังให้เสียงกระจายข้ามพรมแดน
ถึงหูประชาชนอีกฝากหนึ่ง
แต่วันนี้เสียงดังกล่าวเงียบลงไปแล้ว
นี่เป็นคำสั่งของทางการเกาหลีใต้
ระงับการเปิดลำโพงข้ามประเทศ
โดยให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี
ก่อนที่นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
และนายมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้
จะพบกันครั้งประวัติศาสตร์ในวันศุกร์นี้

ดูเหมือนต้องการสร้างบรรยากาศการเจรจาที่ดี

รัฐบาลเกาหลีเหนือจะระงับโครงการทดสอบ
ขีปนาวุธและนิวเคลียร์ที่มีอยู่
โดยให้เหตุผลว่าการพัฒนาของเหล่านี้
ไม่มีความจำเป็นสำหรับเกาหลีเหนืออีกต่อไป
การตัดสินใจระงับสิ่งที่นานาชาติ

ทำให้ทุกฝ่ายออกมาประสานเสียงด้วยความยินดี
โดยนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสาวรัฐ
ทวีตข้อความว่าการระงับโครงการ
ขีปนาวุธและนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ

เช่นเดียวกับกระทรวงการต่างประเทศจีน
ที่แสดงความยินดีต่อการตัดสินใจนี้

จะเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจได้ตามที่หวัง
แต่ทำไมเกาหลีเหนือถึงยอมทิ้งไพ่ใบสำคัญ
จนทำให้ทุกฝ่ายประหลาดใจ

ผู้เชี่ยวชาญคาบสมุทรเกาหลีประจำมหาวิทยาลัยปักกิ่งมองว่า
เป็นเพราะเกาหลีเหนือพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์

ไม่ให้ชาติใดเข้ามาแทรกแซง
ระบอบของตัวเองล่มสลาย
เขาบอกว่าเมื่อตอนที่คิมจองอื่นขึ้นสู่อำนาจ
ในตอนนั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะเปิดเกาหลีเหนือสู่ภายนอก
พื้นฐานการเมืองของเขายังไม่แข็งแรง

ถ้าตอนนั้นเกาหลีเหนือเปิดประเทศ
ระบอบของเขาจะถูกคุกคามจากโลกภายนอก
แต่ตอนนี้มันต่างออกไป แล้วเพราะพวก เขามีอาวุธ นิ วเคลียร์ The outside, impact from the outside would be.
แม้จะมีหลายฝ่ายกังวลถึงสมรรถนะอาวุธนิวเคลียร์

แต่สำหรับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นคู่สงคราม
ก่อนจะเป็นคู่เจรจาในวันศุกร์นี้
ประธานาธิบดีมูลแจอินยังคงเชื่อมั่นว่า
ระงับโครงการขีปนาวุธและนิวเคลียร์

และเป็นจุดเริ่มต้นการปลดนิวเคลียร์
คาบสมุทรเกาหลีที่สำคัญ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน